นะคะก็ยังคงผุดโครงการดี
เพื่อเป็นการช่วยเหลือปัญหาน้ำท่วมกันอยู่นะคะ
เพิ่มเสริมทัพพี่บินบรรลือฤทธิ์กันไปเลย
ล่าสุดฝากวงการแรปเปอร์ค่ะ
นำโดยตัวพ่ออย่างพี่โจ้โจอี้บอย
เขาก็เปิดโครงการที่มีชื่อว่า

น่ารักมากเลยก็คือการเดินทางไปทัวร์คอนเสิร์ต

หวังกระตุ้นให้คนไทยได้ใช้กิจกรรมนี้

ในการรับบริจาคเงินนั่นเองจ้า
ติดตามพี่บินมานานแล้วฮะ
แล้วก็ชื่นชมแอบชื่นชมแอบศรัทธาใน

สิ่งที่พวกเราน่าจะช่วยได้ดีที่สุด

น่าจะเป็นเรื่องของการแสดงคอนเสิร์ตครับผม

นอกจากรู้สึกว่าเราเราทำ
ในสิ่งที่เราควรจะทำ

คืออยากจะช่วยพี่เขาอีกแรงหนึ่ง
คือกระแสรายวันนะคะเลขบัญชีเราขึ้นให้ด้านล่างเลยนะคะคุณผู้ชมใครจะสนใจร่วมบริจาคก็บริจาคกันได้เลยนะคะ
ส่วนเรื่องหัวใจของพี่โจ้ก็ต้องอัปเดตกันหน่อยเพราะว่าหลายคนเนี่ยลุ้นว่าเฮ้ยมีสิทธิ์จะรีเทิร์นกับสาวกวางวันปิยะหรือเปล่า

ผมก็ยังร้องเพลงที่ผมเคยจีบเขาก็ร้องเพลงให้เขาฟัง
ก็เขินกันไปเขินกันมาปกติไม่มีอะไรครับ
มันเป็นเรื่องของการตัดสินใจของคนสองคน
ซึ่งจริงเราก็ตัดสินใจกันแล้วอยู่ในสถานะตอนนี้มันโอเคที่สุด
พี่โจ้เขาก็เคลียร์นะเขาบอกว่าเป็นคนเดียวที่แทบจะเลิกกันไป
แล้วยังคงมีความรู้สึกดีต่อกัน
ก็ยังรักอยู่ถึงแม้ว่าสถานะเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปแล้ว
พี่น้องกันก็ รักกัน ได้ ใช่ เป็น มิตรภาพที่ ดี นะคะช่วงนี้